นาทีนะฮะที่ในโลกโซเชียลเขามีการแชร์คลิปกันนะครับว่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกผู้ชายเนี่ยถือท่อนเหล็กเข้ามาฟาดข้างหลัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
จนมีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไปลงสืบเสาะแสวงหาข้อมูลจากพยานแถวนั้น
พี่วินมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้สงสัยเป็นคนวิกลจริต
เป็นคนบ้าเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้น
แต่ว่ากลับกลายว่าเรื่องนี้มีการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะฮะ
ตำรวจสนปทุมวันสามารถจับผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
ทราบชื่อก็คือนายคัชบรินคล้ายแจ่มอายุ สามสิบเก้า ปี

ตรวจสอบพบว่าไม่ได้เป็นคนเร่ร่อน
และไม่ใช่เป็นคนวิกลจริตไม่ใช่เป็นคนบ้าแต่อย่างใด
แต่ตัวเขาเองสารภาพว่าเขาเครียด

และเขากำลังตามหาเมียหาลูกและหาไม่เจอ

ใช่ครับหาไม่เจอเครียดไม่มีเงิน
สารภาพว่าผมไม่ได้วิกลจริต
แต่ที่เห็นท่าทางเป็นแบบนั้นเพราะผมแกล้งทำ

เขาบอกว่าหวังว่าหากถูกตำรวจจับโทษจะเบาขึ้น
เมื่อเห็นเหยื่อสาวเดินเข้ามา
เขาไปขอเงินเหยื่อสาวคนนี้หนึ่งร้อยบาท
แต่ปรากฏว่าหญิงสาวไม่ให้

เนื่องจากเพิ่งถูกให้ออกจากงานคือตกงานนะฮะ
ก่อนหน้านี้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

แล้วก็เกิดความเครียดในขณะก่อเหตุ
แล้วก็เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบนะเขาบอกมาแบบนี้
เนื่องจากหาเมียและหาลูกไม่เจอ
ฟังเสียงเขาสารภาพหน่อยครับ
ผมไม่มีสตังค์ติดตัวสักบาทหนึ่ง
ผมกะว่าจะขอเขาแต่เขาเดินหนีผมครับตอนแรก ตอนที่เราเข้าไปขอเขาเราพูดเขาว่าไง เขาเดินหนีผมเลยผมแบบว่ายังไง

นั่งอยู่ริมถนนนะครับ ตอนนั้นคิดไหมคะว่าถ้าหนูถ้าโดนน้องหัวน้องไปเต็มๆนี่คือน้อง
ไม่ครับ แบบว่ายังไง
ตรงว่า ผมก็ไม่ได้ติดมือผมมันลื่นนะแล้วเหล็กก็หลุด

ไม่ได้ตั้งใจคว่างอะครับมัน ไม่ครับ ตอนนั้นเรามีสติไหมอะคะ มีครับ
เมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจประวัติการรักษาอาการทางจิต

เรื่องต้นตำรวจได้คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ในข้อหาพยายามชิงทรัพย์ และก็ทำร้ายผู้อื่นครับ